สาวสวยวงการลูกทุ่งนะคะสุดแซ่บเวลาไปทะเลบอกเลยว่าทะเลเนี่ยมันเดือดมากเลย
จะมีใครเรารวบรวมรวบตึงมาให้แล้วนะคะไปติดตามกันค่ะ
ตัวแม่เซ็กซี่นัมเบอร์วันของวงการลูกทุ่งก็ต้องเธอคนนี้กระแต่อาสยาม
แค่ชุดธรรมดาที่ใส่ในชีวิตประจำวันก็ทำเอาตาค้างกันมานักต่อนักแล้ว
ยิ่งเวลาเธอคนนี้มีทริปทะเลแล้วแล้วก็บอกได้เลยว่าชายหาดลุกเป็นไฟ
เพราะนอกจากความเซ็กซี่ที่ทะลุชุดว่ายน้ำออกมาแล้วนั้นคอนเทนต์อวดสเต็ปแดนปังไม่เคยพร่อง
เรียกได้ว่ายืนหนึ่งภาคพื้นทะเลของจริง Nos fuimos global, papi. We do what we want, we move how we want อยากทำอะไรกูก็ได้ทำ We do what we want, we move how we want คืนนี้เราสนุกกันทั้งนั้น We do what we want, we move how we want อยากทำอะไรกูก็ได้ทำ We do what we want, we move how we want คืนนี้เราสนุกกันทั้งนั้น
ไปต่อกันที่ลูกสาวพญานาคอย่างธัญญาอาสยามสาวไซส์เล็กพริกขี้หนูคนนี้
ก็มีดีกรีความแซ่บซีดไม่แพ้รุ่นพี่เหมือนกัน
งานร้ายรำก็ทำได้ดีส่วนงานเซ็กซี่ก็ไม่ขาดตกบกพร่อง
ไม่ว่าจะเป็นวันพีชหรือบิกินี่เธอคนนี้ขยี้มาแล้วทุกรูปแบบ
และยิ่งตอนนี้จมูกใหม่เขาปังนะคะ
เป็นเครื่องการันตีความสวยแถมยังครองตำแหน่งสาวโสด
ออร่าความว้าวก็ไปให้สุดฉุดไม่อยู่ไปเลยจ้า
จะว่าเป็นสาวฮอตก็เกรงใจแต่ถ้าพูดไปมันก็เรื่องจริง
สาวเสียงใสขวัญใจสะพ้ายนายกอย่างหลิวอาจาริยาก็ขอควักไม้เด็ดออกมาโชว์ชาวโลกด้วยเหมือนกัน
ชุดว่ายน้ำสีแดงเพลิงแบบนี้ตัดกับผิวขาวและน้ำสีฟ้าโอ้โหคุณพระคุณเจ้าละสายตาไปไม่ได้จริง
แถมยังเคยบอกกับเราด้วยนะคะว่าเคล็ดลับหุ่นแซ่บของเธอก็คือการกินกินกินแล้วก็กิน
แต่เป็นการกินแบบพอดิบพอดีเอาเท่าที่มีความสุข
ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของน้ำหนักตลอดเวลา
ชีวิตจะได้แฮปปี้อะค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวเสน่ห์แรงอย่างน้องมินตราอินทิรา
ไม่ไหวแล้วจริงถ้าโดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตาย
มาแบบเยอะสับกันไปเลยพี่จ๋า
ว่ากันด้วยเรื่องของการไปทะเล

แต่ก็ต้องเสิร์ฟความแซ่บแบบไม่ทำให้แฟนผิดหวัง

ใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้องมินตราตัวจริงแล้วแล้วก็
จะรู้เลยนะจ๊ะว่าทุกครั้งที่น้องมีนตราอยู่บนเวทีนั้น
ราทั้งหมดทั้งมวลรวมอยู่ในตัวเธอ
กระชากใจแฟนไม่ยากใช่ไหมล่ะจ๊ะ